พาไปกราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดนครสวรรค์เขาว่ากันว่ามีคนได้โชคจากที่นี่
โอ้โหงานใหญ่งานใหญ่ต้องไปกันแล้ว
บรรยากาศที่บริเวณลานท้าเวสสุวรรณวัดชายธงวรารามอำเภอ
ตากฟ้านกกาโบยบิน
ออกหากินล่าเริงแจ่มใส ไปกันหมดแล้ว

ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับเมื่อวันก่อนฮะเขาบอกว่าที่วัดแห่งนี้คึกคักเป็นพิเศษ
เพราะว่ามีคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณพงศธรจินดา
เขาเนี่ยเป็นนักธุรกิจนำเครื่องเส้นไหว้ชุดใหญ่

เอามาบวงสวงแล้วก็แก้บนแบบจัดเต็มคาราเบล
นายพงศธรนะครับบอกว่าเขานะตัวเขาเนี่ย
ผันตัวเองจากอาชีพพ่อค้าขายยำตามตลาดนัดต่าง
ไปทำธุรกิจอะไรเสริมความงาม
แล้วดูท่าทางเขาเป็นไงมุ่งมั่นตั้งใจด้วย
แล้วเขาบอกว่าตอนนี้ยอดขายเขานะเป็นสิบล้าน
ล้านในระยะเวลาไม่ถึงปี
คือคือสิบล้านบาทหรือเปิดไปแล้วสิบร้าน
ล้านบาทโอ้โหบอกเลยว่าเห็งปังจริง
ตัวเขาบอกว่าเขามาขอพรจากท้าเวสุวรรณที่นี่
และเคยบนบานไว้ว่าหากลืมตาอ้าปากจากการทำธุรกิจได้
จะกลับมาแก้บนชุดใหญ่แบบเต็มคาราเบล
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำตามสัญญาฮะ
หลังจากทำตามสัญญาเสร็จสิ้นพิธี
ก็ทำการจุดประทัดเสียงทาย
นั่งนับกันไปมีเท่าไหร่กี่นัด

สูงมากต้องใช้ความพยายามนะเนี่ย
แล้วยังไงโบ๊ะไอ้โบ๊ะสุดท้ายนี่แหละ
รอดูเลยเพราะจะรอดูเลขหมายปลายประทัด
ออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจ

ขอให้โชคดีตลอดไปตลอดกาลและนานเทิน

เขาบอกว่าในงานนี้ช่วงกลางคืนมีการแสดงคอนเสิร์ตด้วยนะ

จัดชุดใหญ่นี่เห็นไหมตอนกลางคืนมีคอนเสิร์ตนะครับ
ของคุณหญิงทิติการ

ที่ดวงดีผมยาวนะเห็นไหมตอนกลางคืนเขาผมยาวเฉย
แปลงกายเป็นสาวสวยเฉยเลย
เนี่ยคนที่แบบว่าผมยาวทองนั่นแหละ

โอ้โหคุณพงศธรแปลงโฉมเป็นสาวงามในยามราตรี

ตอนกลางวันก็เป็นผู้ชายก่อนมาแก้บนก่อน

ไม่เขาจะได้มีแบบว่าลีลาในการแบบจัดแสดง

เขาต้องจัดเต็มมันเป็นความชื่นชอบส่วนบุคคล

เป็นผีเสื้อราตรีผู้หญิงน่ารักเนอะ
ก็แก้บนกันไปท้าเวสุวรรณนี่ฮอตฮิตจริง